เริ่มต้นปีหกหกมายังไม่ทันหมดเดือนหนึ่งเลยใช่ไหม
แล้วเรื่องปีชง คนดวงชงเอายังไงดีได้รับผลกระทบยังไงหรือเปล่านะ
เช่นเดียวกับสาวคนนี้ค่ะลาล่าอาสยามนะ
บอกว่าปีนี้พี่เอ้ยชงมาเลยเข้ม

จำได้ไหมก่อนหน้านี้รถหรูของพี่ลาล่าขับขับอยู่ยางรถก็แตก
แต่โชคดีที่ไม่ได้เกิดอันตรายกับเธอนะฮะ
รับว่าตอนนั้นตกใจมากเลยเสียขวัญเบา
หลังจากนั้นก็โทรปรึกษาอาจารย์ที่เคารพเรื่องปีชงค่ะ
ทางอาจารย์ท่านก็มีการจัดการเรื่องปีชงให้พี่ลาล่าเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บอกอีกด้วยว่าแม้ว่าเป็นปีชงของลาล่า
แต่ชงแบบว่าได้จับเงินเยอะด้วยนะ

เฮ้ย จับเงินแน่ร้อยล้านรวยปังอย่างแน่นอน

แพลนบวชปิดวาจา

จะเสริมความปังของเงียบสักพักก่อน
แต่ว่าก่อนปิดวาจาขอฟังเสียงสัมภาษณ์พี่ล่าก่อนจ้า
ถือว่าที่สุดนะก็ปีนี้เป็นปีชง

มันจะไม่คือเสียวแต่ทีนี้ เราก็โทรปรึกษาอาจารย์เธอว่า
ปีชงเธอฉันจัดการจะแก้ให้หมดแล้ว
ปีชงของเธอยังไงเธอก็ได้จับเงินแบบว่า
ร้อยล้านคือมันปังแน่นอนแล้วเธอจะรวยรวย

อาจจะต้องไปบวชปิดวาจาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อเสริมความมีพลังความเป็นมงคลให้กับตัวเอง

เพราะว่าหลังจากที่ยางแตกคือมัน
มันอะไรหลายอย่างทำให้หัวใจมันไม่ปกติ
มันรู้สึกกลัวเวลาเดินทางไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้
อย่างน้อยได้สิ่งเหล่านี้มาทำให้เราสบายใจขึ้น
เราก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุด

หลายสำนักหลายหมอดูเขาบอกเลย
ปีชงปีนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของชงดี
ชงที่ดีนะคะก็ขอให้พี่ลาล่าเนี่ยเจอแต่เรื่องราวดี

ร้อยล้านต้องให้ได้ต้องให้ถึง

อาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคถูกลอตเตอรี่

แต่ที่แน่จำได้ไหมรถเขาทะเบียนอะไร

ใช่ไหม อ่าสี่ สี่สี่หก

รายการเรามีพลายกระซิบด้วยนะคะ

ถ้าไม่เห็นป้ายทะเบียนดิฉันจะตีเลขไปอะไรรู้ไหม